คุณผู้ชมค่ะวันหยุดยาวแบบนี้ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ปกครองไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะ

ก็จูงคุณลูกหลานค่ะเข้าโรงภาพยนตร์กันดีกว่านะคะ
เพราะเราเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมมาสนุกสนาน
ยกทีมกันมาชวนแฟนไทยรัฐทีวีนะคะด้วยตัวเองเลย
ซึ่งถือว่าเป็นผลงานฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี
คราวนี้เป็นเนื่องจากว่าเป็นฉลองครบรอบ ยี่สิบ
ที่เด็กๆหรือว่าพ่อแม่ที่ได้เคยดูสมัยก่อนที่ชื่นชอบ
มาปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์เรื่องเดียวกันทั้งหมด